สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่
ให้เยอะ กลับมารวมตัวกัน โอ้ยหายไปสองวันนี้แรงเยอะนะเราอะ
ไม่คือเมื่อวานวันจันทร์เนี่ยนะฮะพอดีไปงานศพของป่าเดียนะครับ
อย่างที่เห็นในในภาพที่ที่ ที่ นั่นมาแล้วเมื่อ วานเนี่ยก็ไปงานศพของทาง คุณแหวน นะครับฮ่าฮ่า ฮ่าที่ไลฟ์มา พี่แหวน
แล้วก็วันนี้ก็เลยกลับมาทำงานเดี๋ยววันศุกร์ว่าจะจะไปงานปาเดียอีกทีหนึ่ง
วันศุกร์เรามีถ่ายทอดอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะไปงานศพกันเนี่ยแหละ ครับหยุดอืมนะฮะ
อย่าลืมนะครับก็ร่วมส่งแรงใจนะครับเชียร์ทัพช้างศึกไทยคว้าชัยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup นะครับ
ครั้งที่ สี่สิบห้า นะฮะวันที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นนะคุณผู้ชมครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเนี่ยถ่ายทอดสดๆให้ชมกันเลย
คุยกันไปแล้ว สรุปแล้วเป็นเรื่องที่ดินป่ะ คืออันนี้ยังไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าอย่างนี้คุณผู้ชมจากกรณีที่กลุ่มคนร้ายแต่งกายคล้ายทหารนะ
บุกฆ่ายกครอบครัวผู้ใหญ่บ้านอ่าวลึกจังหวัดกระบี่นี่นะครับ
จนมีผู้เสียชีวิต๘รายแล้วก็บาดเจ็บ๓ราย
โดยคาดว่ามีผู้ก่อเหตุทั้งหมด หกถึงเจ็ด คนด้วยกันคุณผู้ชม
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เร่งตรวจสอบ
หาสาเหตุจูงใจในการก่อเหตุเสือนขวัญในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อตอนสักสิบโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับที่เป็นผบตรเนี่ยนะฮะ
มีการกล่าวถึงกรณีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
เหตุคนร้ายบุกบ้านผู้ใหญ่นะครับที่ที่อ่าวลึกนะฮะกระบี่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ยิงทิ้งทั้งครอบครัวเสียชีวิตแปดศพ

ว่าเมื่อวานนี้ตนพร้อมกับคณะทำงาน
กำลังเร่งสืบเบาะแสของคนร้ายอยู่นะครับ

ความขัดแย้งทั้ง ห้า ประเด็นนั่นก็คือ
เรื่องของการประทานบัตร

ถูกต้องนะครับแล้วก็มีเรื่องชู้สาว

คุณต้องมีมารยาทบ้างนะฮะนี่นะครับ ค่ะผู้มีมารยาททั้งสองอย่าพลาดนะคะ
ภาพตัดเขาจะตัดไม่เขางงนะภาพตัดแล้วงง
แล้วก็ยังมีเรื่องของความขัดแย้งที่ดินสาธารณะนะครับเรื่องทรัพย์
ของผู้ตายแล้วก็เรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ
ทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ได้มีการกล่าวนะครับ

จะต้องมีการวิเคราะห์ทั้งหมดทุกมิติก่อนด้วย

ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหรือเปล่านะครับ

จะเป็นคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาก่อเหตุหรือไม่

ส่วนกรณีนะฮะที่พบเงินของในทุนเนี่ย
โอนเข้ามาในบัญชีก่อนเสียชีวิตนั้น

ก็ต้องรอสืบสวนทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ
ส่วนพยานที่รอดชีวิตคุณพระดำพี่ม้าคุณผู้ชมครับ

ส่วนอาวุธปืนที่คนร้ายก่อเหตุได้นำมาตรวจสอบแล้วว่า

แต่เบื้องต้นสันนิษฐานได้ว่าคนร้ายน่าจะใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันในการ

แต่ทุกอย่างต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบกันไปด้วย
บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการสเก็ตภาพคนร้ายเรียบร้อยแล้วหนึ่งราย

และภาพนี้เนี่ยก็ได้ส่งมอบต่อให้กับทางพลตำรวจตรีเออโทษนะฮะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับที่กำลังลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะเร่งติดตามตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี

ที่คนร้ายเอาไปด้วยหลังก่อเหตุ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญกันแบบสุดเลยเนาะเมื่อวานนี้

พอเข้าไปยิงเสร็จปุ๊บเนี่ย รู้ฮะว่าคุณรอคอยอยู่เดี๋ยวจะพูดให้นะ

มันเก็บ ปลอกกระสุนปืน ไปด้วย ปลอกกระสุนได้

เพราะว่าธรรมดาตำรวจต้องสืบจากจากเนี่ยปลอกกระสุนว่ามาจากที่ไหนนี่เอาไปด้วยนะฮะ
แล้วก็กล้องวงจรปิดเอาไปด้วย นะฮะ อืม
แล้วก็เรียกว่ายิงเนี่ยหวังตายเลยคือยิงหัว
แต่คนที่รอดชีวิต ไปโดนหู รอดก็คือเป็นโลมไป
แล้วเป็นลมนางก็เลยรอด

แต่เขาในความปลอดภัยตำรวจเขาก็พูด แต่เราไม่รู้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
คนนี้เราไปบอกไม่ได้เป็นนางหรือเป็นอะไร ก็บอกผู้หญิง
เออเขาเราบอกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในการคุ้มครองของพยาน อ๋อ
อันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นผู้ชายหรืออะไรก็ได้แล้วแต่อันนี้
ปรากฏว่าโดนยิงปุ๊บเสร็จแล้วเป็นลม
คงจะแบบว่าเฉียดหูไปดูสิคนเราจะมันยังไม่ถึงที่ตายอะ
ใช่ไหมก็เลยยังรอดอยู่ตอนนี้ตำรวจดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่า
น่าจะรู้อะไรดี เนอะจริง
ท่านผู้ชมครับเราต้องสังเกตกันว่าฝนเนี่ยตกถล่มกันหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคอีสานวันนี้ฝนถล่มหนักหลายพื้นที่นะฮะ
สกลนครค่อนข้างจะหนักสุดที่หนองหานเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยใกล้จุดวิกฤตแล้ว
ตอนนี้เร่งระบายออกพื้นที่เนี่ยสองตำบล จมบาดาลนะพี่ใช้คำว่าจมบาดาลเลยนะ
เสียหายกว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพัน ไร่ครับ
ฝนที่ตกมาอย่างหนักเนี่ยส่งผลให้หลายพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วม
เปิดเผยวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะเขาบอกว่า
พื้นที่ใต้ประตูระบายน้ำเนี่ยมีเพิ่มสูงน้ำเนี่ยมีเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ
แล้วก็ล้นตลิ่งไปท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็พื้นที่การเกษตร
ที่ตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วและตำบลด่านม่วงคำอำเภอโศกศรีพันธ์
โคกศรีพันธ์ครับอยู่รอบทะเลสาบเสียหายกว่า หนึ่งพัน ไร่
ส่วนจังหวัดศรีสะเกดนะฮะเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
จนถึงรุ่งเช้าเนี่ยส่งผลให้เกิด
เดี๋ยวก่อนนะอย่าอย่าอ่านผิดนะกัญชัยเนาะที่อ่านมาเธอเธอจะอ่านถูกหมดทุกอย่าง
ที่ศรีสะเกดเนี่ยเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนฮะ
จนถึงรุ่นเช้าเนี่ยส่งผลให้เกิดน้ำท่วมถนนภายในหมู่บ้านชุมชนหนองยางนะ
ซอยเจริญศุกร์เนี่ยนะระดับสูงเนี่ยระดับความสูงของประมาณสิบห้าเซนติเมตร
นานถึงสองชั่วโมงนะฮะหลังจากที่ฝนตกเนี่ยระดับน้ำเริ่มลด
น้ำท่วมแน่นอน จริงน้ำมีโอกาสท่วม
เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันที่เขื่อนเจ้าพญาฮะ
ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาตลอดคลองสาขา
เราสังเกตว่าน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็ล้นตลิ่งไหลท่วมบ้านนะฮะ
ตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
โดยระดับน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้อายุทยาเนี่ยบางพื้นที่เนี่ย
ริมตลิ่งทั้งหลายนะฮะดูหนึ่งเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ทรัพย์สินเครื่องมือการเกษตรก็เสียหายเป็นจำนวนมาก
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเตือนเลยฮะตั้งแต่ช่วงนี้
จนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง
และฝนตกหนักบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนในช่วงวันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
ฝนไม่ได้น้อยลงนะจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะฮะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
เตือนประชาชนและให้ระวัง ไฟฝนฝนตกหนักครั้งนี้ ระวังนะ
แล้วก็จะมีฝนตกสะสมกันด้วยพี่ อ่าโอเคอะก็ต้องเตือนกันไว้นะฮะ
นี่แต่อันนี้เราจะมีรถไฟความเร็วสูงไปอีสานกันแล้วใช่ไหม จวนแล้ว
ใกล้ความจริงแล้วเรา กรุงเทพหนองคายนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่านายกอบศักดิ์
ภูตระกูลนะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผย
พื้นฐานทางรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายระยะที่หนึ่ง
ช่วงกรุงเทพไปถึงนครราชศรีมา
วงเงินเนี่ยนะคะเป็นแสน ล้านเลยทีเดียวนะคะอืมอืม
ระยะเวลาดำเนินการก็คือ สี่ ปี

ก็จะเป็นเส้นทางนครราชศรีมาไปน้องคาย เลย
ก็คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณปีหกห้า

จากโคราชไปหนองคายอีกปีหนึ่งใช่ไหม

สำหรับเส้นทางเชื่อมทางจากไทยถึงจีนเนี่ย
จะมีระยะทางแปดร้อยกิโลเมตร
ในส่วนไทยรับผิดชอบหกร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ราว สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
และจีน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร
ซึ่งจีนรับผิดชอบเยอะมากที่สุดเลยนะ
ขณะเดียวกันเนี่ยจะเป็นการเชื่อมพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ

นั่นก็คือบางซื่อดอนเมืองอายุทยาสระบุรีปากช่อง

ในอนาคตจะขยายเส้นทางไปจนถึงหนองคาย
จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่
เอาเป็นว่ากรุงเทพหนองคาย
แต่จะมีระยะแรกก่อนนะ
เพื่อที่จะไม่ให้เข้าใจผิดกันนะคะ
เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบในเรียกแล้วว่าระ
ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
เป็นการเพิ่มโอกาสทางการลงทุนของประชาชนในพื้นที่

อาโนสวัส แล้วเมื่อกี้บอกว่าคุณม้าไม่มีวันแก่เลย แก่ยาก อ๋อค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ รู้เพราะอะไรครับ มักจะเด็กลงดูนิดนึง เรา คนมีความรักมา จริงผมบอกเลยนะโลก เออต้อง
บอกอย่างนี้ค่ะส่วนรายละเอียดโครงการรถไฟนี่นะคะความเร็ว

ในระยะแรกเนี่ยนะคะก็คือ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะ พี่ม้างามทั้งกายทั้งใจจริงเหรอคะค่ะโอเคค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สถานีกลางอยู่ตรงบาง
ซื่อ ถึงนครราชสีมา ใช้เวลาเดินทางเพียง เออแล้วก็ไปนู่น ครับจะ กัญชัยเขากำลังพูดถึงรถไฟความเร็วสูงอยู่เธอ พี่เหมียวไปไหน
เหมียวไปไหนเขาถามเมื่อกี้ เหมียวไหน ติดละคร ประวันลั ติดละคร สรุป อะต่อค่ะ นครราชสีมาชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ใช่แบบสวบอย่างเงี้ยแค่ ไวแบบสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อ ถึงโคราช ปกติเราขับรถ
สามชั่วโมงนะปกติเราขับรถ เหมือนเจเจเวเนี่ยของฝรั่งเศสเดี๋ยวชวบอย่างนี้เลย

นี่อัตรานะค่าโดยสารเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ
บาทนะคะบวก หนึ่งจุดแปด บาทนะต่อคนต่อกิโลเมตร
คำนวณตามอัตราดังกล่าวจะทำให้
ค่าโดยสารเนี่ยนะกรุงเทพสระบุรีอยู่ที่ สอง ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท อ่า

กรุงเทพปากช่องสามร้อยเก้าสิบสามบาท ปากช่อง

แต่กรุงเทพนครมาห้าร้อยสามสิบห้าบาท

เพิ่มไปอีกประมาณสักร้อยกว่าบาท อย่างนี้

พี่เหมียวเขาจะนั่งไหมถ้าแบบแบบเนี้ยราคาอย่างเงี้ย

อ

สาวใจเด็ดพิชิตงูเหลือมด้วยมือเปล่า

แต่ถ้าพี่ม้าพิชิตงูเหลือมนี่เด็ดกว่า

โอ้ย
มีคนมาดูข่าวใส่ไข่ขนาดนี้เยอะเหลือเกิน
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าคุณจะพูดไปถึงเจ๊ซุ่มอะไรนะ

หนุ่มกัญชัยเธออย่าแอปคนอย่างเธอ
เดี๋ยวพูดแต่ขออ่านข่าวให้ไปตามสคริปต์
แต่เขาบอกขอให้คุณพูดในข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไร

เชิญจัดรายการโลกสวยต่อไปค่ะคุณข่าวค่ะค่ะ
สาวใจเด็ดจับงูมือเปล่า

สวบอย่างเดียว สวบสวบ

สาวใจเด็ดพิชิตงูเหลือมด้วยมือเปล่า

สาวเห็นงูเหลือมตัวใหญ่นอนนิ่งบนถนนนะครับ

ก็เลยเดินไปคว้าหมับจับไปปล่อยป่าแบบนิ่งเลยนะฮะ

จากการรายงานของเว็บไซต์นะ The Dodo
เว็บไซต์นะนี่นะฮะ

นอนอยู่กลางถนนแบบในภาพนั่นเลยนะครับ

ผู้ชายเดินหนีนะจ๊ะเห็นไหมล่ะ ผู้ชายกลัวอย่าผู้ชายกลัวชะนีไม่กลัวสุดฤทธิ์ นี่นางก็สงสาร
แต่จากความนิ่งของเธอเนี่ยลักษณะการจับงูเสร็จสับแบบมับเดียวเนี่ย
เชื่อว่าเธอเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับสัตว์เลื้อยคานชนิดนี้หรือเคยจับงูมาก่อน
เลื้อยใหญ่อย่างนี้ มดดำที่เป็นคนชอบเหมือนกันนี่เขาดำไม่กลัวงูเหมือนกัน ชอบ
เอางูเข้าปาก โอ้ยอีบ้าฉันไม่เคยเอางูเข้าปากอีโรคจิตมันอีตุ๊ด อีบ้า ก็เอางูเข้าปาก คุยกับงูงูคุยว่าไงจ้าว่าไงจ้า เหรอ
เราเราเราไม่ได้กลัวงูนะแต่ว่ามันขยักแขยงมาก
ถ้านี่นะคามิล่าจับงูนะ
ตายแล้วม้าขยะแขยงงูงงม้าขยะแขยงงูอีกแล้ว

เห็นไหมเออ

เมื่อกี้คุณเป็นคนพูดกับผมข้างนอกเองนะคุณจะพูดเอง
เอาเรื่องนี้เลยไหม เอางั้นก็ได้นะเอาสิมา
อ่านไม่ต้องลีลามากอ่านให้มันจบไป
พม่าเนี่ยเขามีวิธีการขโมยทองแบบใหม่สองสลึง

ขาดหมดแล้ววะสองสลึงบางจะตาย

ปรากฏว่านางเอาไปเอามานางไม่รู้จะทำไง

ทำยังไงเมื่อจับได้ปุ๊บว่านางไปเอาทงเอาทองมานะฮะ ถูกต้อง ปรากฏว่า ก็ต้องไปรับ ขี้ออกมาเดี๋ยวนี้ ขี้ออกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่ไงนี่ออกมาแล้ว
ที่แบบว่าต้องออกมาพร้อมกับการถ่ายท้องฮะลูก
เกิดที่บางบัวทองฮะเมื่อเวลาประมาณสามนาฬิกา
โดย มีสร้อยคอ ทองคำเนี่ย ออก มาด้วย ดูสิ ตายแล้วบ้า แล้ว นางนาง
ถูกหลังจากที่กลืนสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงลงไปในท้อง
จากการสอบ จากการสอบถามฮะเข้าเวรว่าผู้ตำรวจก็บอกว่า แน่จริงนะ
ผู้ต้องหาบอกว่าถ่ายออกมาช่วงประมาณตีสามเนี่ยแหละ
ให้ตำรวจเนี่ยนำมาล้างทำความสะอาด
คือเอาทองเนี่ยตำรวจจะต้องเป็นหน้าที่ล้างทำความสะอาดด้วยนะ

โดยเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยฮะ

หา วิ่งราว โทรม โซมเลย ขี้จน โซม

ซับนั่นแหละจนโซมเนี่ย ดูสิ นางจนโซมไหมล่ะ ไม่ขี้จนโทรม
ขนาดนี้นะฮะรอตรวจทะเบียนประวัติอยู่นั่นแหละคุณ
ก็สองสลึงอยู่ในถุงพลาสติกเจ้าของร้านงงเลยว่าโอ้โห
มันมาพร้อมกลิ่นจริง นางใส่ลงไปในถุงพลาสติกแล้วก็
ไม่ใช่นางกินเลยนางกินเข้าไปแล้วก็นางก็เอาเอา
เอาน้ำปุ๊บเข้าไปเนี่ยเพราะเข้าร้านทองเนี่ยเขาจะมีน้ำมาเสิร์ฟ
ถูกต้องไหมคะ นางก็เอาทองยัดปากอึ๊กไปเลย ใช่
แต่ที่สำคัญคือตำรวจเนี่ยก็เมื่อจับไปปุ๊บ

แน่นอน อะไรกว่ามันจะออก ทำไม ทำไม
ผมกำลังคิดอยู่เอ๊ะคุณชอบแถมทองอยู่แล้ว
อีเปรต
อีไม่ดบอีชั่วต้องบอกคุณผู้ชมท่านใดหนุ่มๆผู้ชายท่านใดเนี่ย

ผี ราชินีแถบทอง

เบนท์ดำแหกด่านลากตำรวจถลายไปตามพื้นถนนค่ะ
เหตุก็แค่แบบว่าขอตรวจเลขทะเบียนรถแค่นั้นเองนะคะ
เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะปีนี้เองค่ะ
ซึ่งก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบางมดนะฮะ
ว่ามีข้าราชการตำรวจจราจรสอนอท่าข้าม
เดินทางไปรักษาอาการบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่

นะก็พบว่าดาบตำรวจนิติ อัญชรีนะครับผบหมู่งานจราจรนะฮะสนท่าข้าม
กำลังทำแผลฟกช้ำแล้วก็ถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
โดยเครื่องแบบที่สวมใส่ขาดวิ่นจำนวนหลายจุดเลยทีเดียว
นะจากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะดาบตำรวจนิติเนี่ยก็เล่าว่า
เมื่อตอนช่วงเย็นของวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
กำลังจะปฏิบัติหน้าที่นะฮะอำนวยการ อำนวยความสะดวกการจราจรอยู่
ณบริเวณ ท่าข้าม นี่ไง เห็นไหมเห็นยัง เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วลากลากไปถึงขนาด นั้น ใช่นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ว้ายว้ายว้ายว้าย ว้ายเฮ้ย
ไงเพียงแค่ขอตรวจนะ เฮ้ย แล้วตกลงสกัดจับได้ไหม ขอตรวจบัตร ได้เดี๋ยวนะเขา
อย่างนี้ หลังเกิดเหตุนี้กล้องหน้ารถกระบะ งานจราจร

ไหมอย่างที่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ระหว่างติดตามตัวหญิงสาวผู้ขับขี่เป็นผู้หญิงเลยนะจ๊ะเธอ เออ เป็นผู้หญิง

พร้อมกับสอบสอบส่วนมีข้อหานี้นะ
คือหนึ่งขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ซึ่งขับรถยนต์เป็นเบนท์

สีดำอย่างที่คุณได้เห็นเนี่ยแต่ไม่ทราบรุ่นนะฮะป้ายแดงด้วยนะ
ขับผ่านมาจึงโบกให้หยุดขอตรวจเพราะเห็นป้ายแดงจึงขอตรวจไง
เอกสารการซื้อขายพบว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยขับพาผู้โดยสารชายหนุ่ม
นั่งข้างมาด้วยกันหนึ่งรายโดยฝ่ายชายทำท่าเอื้อมหยิบเอกสาร
จากลิ้นชักหน้ารถมาให้แต่ฝ่ายชายก็สั่งให้ผู้หญิงเนี่ย
เร่งเครื่องออกไปเลยอย่างรวดเร็ว
เป็นเหตุให้ตนซึ่งอยู่ในท่าเอี้ยวตัวเข้าไปรับเอกสารในรถ
เกิดเสียหลักเนี่ยก็ล้มกลิ้งไปบนพื้นถนนก็ได้รับบาดเจ็บอย่างที่ได้เห็นนี่แหละค่ะ

นะ ช่วงหน้า อะ

ใครมีลูกบอกลูกใครมีหลานบอกหลาน

มีข่าวนะครับมาแรงนะฮะกับแฮชแท็กใหม่นะครับ

หรือจะเป็นภาคต่อของต่ำตมไม่หยุดนะครับ

ชนิดที่ว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับ
ก็คือเริ่มต้นนะครับมาจากแฮชแท็กนะครับ
ต่ำตมไม่หยุดนะฮะกับเรื่องราวของพิษกาชัย
โอสกลรัฐแล้วก็พลอยหอวังนะครับ
ก็ร่วมวงขยี้ดราม่าด้วยนะครับ
แฮชแท็กนี้ตามเข้าไปด้วยนะครับ
แต่ถ้าว่าชาวโซเชียลจำนวนนึงนะครับ
รู้สึกไม่พอใจกับท่าทีของรายการนะครับ

ทำให้มีคนเนี่ยนะครับไปตั้งกระทู้ในพันทิพย์นะครับ

อยากให้พี่อะไรเกี่ยวอะไรเนี่ย

อยากฟังสัมภาษณ์เรื่องความรักในอดีตของนางจัง

คราวในอดีตเรื่องความรักความสัมพันธ์
ระหว่างยาทิพย์กับคุณเอสวรริส

ที่เคยมีประเด็นข่าวกันก่อนหน้านี้นั่นเอง
ส่งผลให้นะครับให้แฮชแท็ก

แล้วก็ล่าสุดนะครับวันที่ สิบสอง กรกฎา

เพราะว่ามีผู้ใช้ทวิตเตอร์นะฮะที่ชื่อว่า

อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะเงินเนี่ย

เดี๋ยวขอเล่าให้จบก่อน ฉันเถียงแทน

ซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นทำเอาโลกออนไลน์เนี่ยพากัน
ของจริงอันนี้คือของจริงแต่หมายถึงว่าเขาก็เล่นไอจีของเขานั่นแหละ

บางคนก็เอาไปโพสต์บอกว่าประมาณว่า

ทีนี้ไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจเป็นของปลอมไม่ต้องเอาละ

คำว่าปลาซุ่มทุ่มไม่อั้นมันคืออะไรผมไม่เข้าใจ
เขาก็มีการไปขุดประวัติกันมาตลอดเวลาว่า

หรือใครต่อใครที่เคยมีข่าวกับพี่ชอต
ซึ่งก็ตัวพี่ชอตเองเขาก็ไม่เคยพูดอะไรใคร พี่ไก่สมพล
เขาก็มีการไปขุดออกมาทั้งหมดว่าทั้งหมดเป็นเด็กพี่ชอตหรือเปล่า
ซึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนั้นมันก็เป็นเด็กที่ทำงานที่เอไทม์ทั้งหมด
เคยทำงานเอไทม์กันมาอย่างคุณบอสก็ร่วมคอนเสิร์ตกันบ่อย

ก็คือมีการไปขุดคุยว่าพี่ชอตเนี่ย
เอาง่ายถ้าเป็นภาษาชาวบ้านว่ากินเด็กตัวเองหรือเปล่า
อะกล้องจับแองจี้หน่อยนะฮะ คุณจับแองจี้อะต่อคุณเล่าต่อไปเลย นี่
ใจฟังหนูก็เป็นหนึ่งคนที่ติดตามเรื่องนี้มาทั้งคืนจริงคุณแม่
คืออย่างไอ้กิจศรีภูมิเศษเนี่ย
อยากถามคำถามอะไรส่งในไลน์นะคะหนูถามให้ค่ะ
อีแองจี้อีบ้า

ไปสอบใบผู้ประกาศอีกครั้งไหมครับคุณหนุ่มคือคุณกริจเนี่ย

อยู่แล้วทำไมแบบว่าพี่ชอตไปแย่งมา
แบบว่ารักอีกิจมากไม่ให้มาช่าขึ้นคอนเสิร์ตไม่ให้มาช่าซึ่งทุกอย่าง
จริงเลยไอ้ตรงนี้อยู่ตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดขอบอกว่าไม่จริงหรืออย่างประมาณว่าคุณหยาดทิพย์ราชปาน
คุณก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นะมดดำ
ก็ฉันทำรับเงินเดือนเข้ามาเป็นสิบสิบปีอะเนาะ
คุณอยู่ทุกเหตุการณ์คุณไม่ได้อยู่ที่นี่คุณก็อยู่
คุณหยาดทิพย์ราชปานเมื่อก่อนก็เป็นแฟนกับคุณเอสวรลิศ
แล้วเขาก็มีการแยกกันไปก็เหมือนจบกันไป
ก็บอกว่าเพราะคุณเอสเนี่ยมาคบกับพี่ชอตหรือเปล่า
เลยทำให้แยกกันไปซึ่งตอนนั้นคุณเอสเขาก็หมดสัญญาช่องสามพอดี
แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อสัญญาช่อง๓
แล้วเขาก็มาทำงานที่ตอนนั้นมีการประมูลช่องประมูลช่อง

ไม่ใช่อยากรู้ความหมายทำไมถึงต้องพิมพ์คำนี้
ก็หมายถึงว่าเหมือนทุ่มทุ่มเงินไปไม่อั้น

คนก็ไปบอกว่าทำไมเป็นที่ปรึกษาศิรานีของคนมากมายแล้ว
ทำไมแบบว่าถึงเวลาความรักตัวเองเป็นยังไง

แน่ใจเหรอที่คุณถามที่คุณถามด้วยความจริงใจ
ก็ในนี้เขาเขียนมาอย่างนั้นไงว่า

ว่าทางนี้เขาถามว่าทำไมถึงไม่เอาเรื่องราวของคุณเอสกับทางคุณหยาดเนี่ยมามามา
คนก็เลยบอกว่าไหนก็เอาโฟลมาแล้ว
อะไรอย่างนี้เอา มาทั้งหมดเอางี้
แล้วผมผมถามอย่างนี้อันนี้คือไม่ใช่ผมนะ

ไม่อย่ามาว่าผมอันนี้อยากรู้จริงแล้วทำไมถึงจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเอส
คือตอนนี้พี่ชอตกับคุณเอสเป็นแฟนกันเหรอ?
เขาก็ไม่ได้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนหรือเปล่าวะ

คุณนี่ก็ดาเอ็นโดฟินอีก ก็ใช่ไหมล่ะคนเรามันก็ต้องมีมี

เวลาโอเคอะอย่างคุณเอสเขาทำเรื่องละครเขาก็ดูเรื่องละครของทั้งช่อง เอ้าโอ้ตายแล้วเหรอวะ ทำไมเวลา ทำไมเวลาวันนี้แองจี้เธอไม่หมุน หลา ไม่รู้เหมือนกัน

เรื่องราวความรักของคนมันจบไปแล้ว

คืออย่างนี้ผมจะบอกให้ก็คือคนเขาตั้งประเด็นมาหลายครั้งแล้ว

นั้นเนี่ยอย่างเช่นเอานุ่มสอนรามมาเนี่ยก็ไปพาดพิงถึงทางผู้หญิงคนนึง
ซึ่งทิ้งหนุ่มสอนรามไปก็คือคุณนุ้ยสุจิลา
มันก็เป็นประเด็นให้ทางครอบครัวเขาก็เหมือนกับมีการแบบไปนั่งสะกิด

เอาเรื่องของดาราออ่างนู่นนั่นมาพูดถึงคน

คือผมว่าจริงแล้วอันนี้ไปโทษไม่ได้นะ
มันเป็นเรื่องของรายการที่เขาต้องมีจุดขายในการที่เรานำเสนอประเด็น
อันนี้ผมพูดจริงคนทำรายการจะเข้าใจ

ทำไมต้องไปขุดเรื่องเก่ามานั่งพูดอะไรอย่างนี้
บางทีเนี่ยรายการบางรายการมันก็ต้องมีเรื่องของการนำเสนอ

อย่างรายการของเราเนี่ยก็การนำเสนอของเราคือ

เพราะอะไรอ๋อทำไมอยากจะฟังให้มันเป็นสาระ

แต่ปรากฏว่าทุกคนก็เอาไปทุกอย่างไป

ที่ไหนตามห้างสรรพสินค้า ทั่วๆ ไปครับ โอ้ยห้างสินค้าทั่วไปเลย
อย่างเมื่อวานนี้คนก็ไปโยงประเด็นเรื่องนี้

คืออันนี้รูปอันนี้มันมาจากละครของช่อง
ซึ่งก็มันตามเนื้อเรื่อง

พี่ชอตเนี่ยคูเหรอว่าอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัว

ถ้าเธอหักหลังฉันเธอหมดอนาคตแน่
ทุกคนก็เลยเอาไปโยงได้เรื่องว่าเออเป็นประเด็นดราม่ากันได้ทั้งหมด
จนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวที่เมื่อวานเนี่ย
คนพูดถึงตลอดทั้งคืนจนถึงวันนี้ณตอนนี้
คนก็ยังไม่หยุดพูดถึงความสัมพันธ์ของเขาเป็นอะไรกัน
แล้วทำไมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าทำไม Club Friday Show จะต้องไปขุดคุยเรื่องของคนอื่นมามากมาย
แล้วทำไมไม่ขุดคุยเรื่องความรักของพิธีกรเองบ้างล่ะของตัวเองบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
พิธีกรที่ร่วมก็คืออะถ้าสมมติจะนับในฐานะ ซี อี โอ เขาคือ ซี อี โอ ถูกต้องไหมฮะ
แต่ถ้าสมมุติในฐานะพิธีกรเขาเป็นพิธีกรว่าทำไมไม่ขุดคุย
มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา ฮะ อ่าแล้วคุณเห็นคุณมันยังไง
ตัวคุณเห็นควรยังไง ก็โอเคก็นี่ไงก็ถามมาก็ตอบหมดแล้วไงว่า
จะให้ถามว่ายังไงอะ สรุปคือแต่เรื่องนี้มันจะจบลงตรงไหน
ยังไม่รู้จบว่าอยู่ที่ว่าคนอยากจะรู้อะไรอะ อะถามมาอะ อะคุณแองจี้
ก่อนหน้านี้ อั้นมานานหรือยังคะอั้นอั้นอั้นมานาน อะไรเนี่ย
อั้นมานานหรือยังทุ่มมานานหรือยังเหรอ เขาไม่คิดว่าเขาทำงานด้วยกันบ้างเหรอ
เออ กับคุณเอสอะ หมายถึงกับใครกับใคร อ๋อคิดก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานใช่ไหมเขาไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าตรงนั้น
เขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานคนนึงอะที่แบบสนิทอย่างฉันต้องไปจะเป็น
จะต้องเป็นเมียเธอไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ
นี่เขาเรียกว่าการแก้แก้ เอาเล่ามา อะไร
จะถามอะไรอีกมา เห็นท้ากันนักตั้งแต่ฉันตื่นเช้ามา อะไร
คนท้าฉันตั้งแต่เช้าแล้วมา แล้วยังไงอะ
เดี๋ยวขอดูในสื่อทวิตเตอร์ก่อนมีคำถามหรือเปล่า ถาม เยอะ ถามมา
วันนี้ถามมาเขาบอกจริงอย่างมดดำพูดค่ะ ก็พูดแบบตรงๆทุกอย่าง
คือเราก็มองแค่ว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันไป ก็ถ้าสมมุติเขาจะคบกัน
เขาก็เคยพูดเห็นมีคนไปขุดคุยข่าวมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าอาจจะเป็นแบบว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนคนหนึ่ง
แบบว่าทำงานด้วยแล้วแฮปปี้คนหนึ่งหรือเปล่า
แต่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจเรื่องนี้นะผมบอกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะบางทีเนี่ยผมมานั่งสัมภาษณ์คนที่แบบ เอ่อมีเรื่องความรัก
เขาทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องมีผู้หญิงเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ไปสัมภาษณ์กันนะแต่ก็จะมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยกลับมาบอกว่า
กลับไปดูตัวมึงเองก่อนว่าตัวมึงเองก็เคยเจ้าชู้มาก่อนไหม
หรือตัวคุณเองประวัติคุณดีนักเหรอคุณถึงได้มาสัมภาษณ์คนอื่นเขาแบบนี้
ผมก็โดนนะเออแต่บางทีผมก็มันเป็นมันก็เป็นหน้าที่ในการที่เราต้อง
ต้องนำเสนอรายการอะอันนี้มุมหนึ่งนะของผมนะ
ทุกคนมันก็ต้องเหมือนประมาณว่าโอเคล่ะหลังจากที่ที่ช่องก็ทำรายการ
เก่งจริงน่ะกล้าไหมที่จะเอาบทละครนี้ มาทำเป็นละคร
แล้วคุณคิดว่าพี่ชอตกล้าไหม บทบทของตัวเองอะเหรอ
เอางี้โดยสรุปแล้วที่คุณมดดำพูดมาทั้งหมดแล้วก็กระแสข่าวที่มาทั้งหมดเนี่ย
มันหมายความว่าถ้าผูกกันให้ดีๆเนี่ยก็คือหมายความว่า
ครั้งหนึ่งคุณเอสกับคุณหยาดทิพย์เคยคบ

คนจะมองว่าเป็นแฟนกันหรือเป็นแฟนกันนั้นเราไม่ต้องพูดถึง

ต้องไปสิคะไม่ไปไม่ได้ ของอย่างนี้ เออใช่ใช่
บางคนคนเราเนี่ยนะเวลาบางครั้งมีความรักเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ลับ

คุณอย่ามาถามฉันอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะตอบเหมือนอย่างที่มดดำตอบ
คนเรามันทำงานร่วมกันได้ไม่ใช่หรือยังไงล่ะ แต่สายงานของคุณนะของเขานะมันคนละสายงาน นี่เงียบตลอดเวลาเลยนะไม่อยากที่จะพูดอะไรเนี่ยเข้าตัวลากันดีกว่าค่ะ โอเคพรุ่งนี้ใครอยากรู้เรื่องนี้ต่ออาจจะมีภาคสอง ไม่ภาคสองแล้วโอเคพูดไปหมดแล้วนะฮะไม่พูดแล้วนะฮะ โอเค นะ อะไร อะไรที่พูดไปนะครับ แต่ไม่เคลียร์หรอก ไม่เคลียร์